คนเวลาจะไปซื้อของขวัญนึกถึงตลาดสำเพ็งค่ะ
แน่นอนได้เยอะได้เยอะ ถูกไง ใช่ แล้วของก็มีให้เลือกเยอะแล้วก็

ปีนี้ที่นี่เขาพิเศษเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีนักศัตริย์ใหม่เป็นปีกุล
ก็จะเป็นหมูใช่ไหมคะปีนี้เนี่ยมีหมูหลากหลายมาให้

ไปติดตามกันกับคุณวีรยุทธ์ปราณี
ลงพื้นที่ไปสำรวจตลาดมาให้ดูกันค่ะ

ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม
มีให้เลือกสรรที่ตลาดสำเพ็ง
ตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาของขวัญเกี่ยวกับหมูหมู
ส่งมอบความสุขในปีนักศัตริย์ใหม่

แสงแวววับจากคริสตัลที่ประดับบนตัวน้องหมู
ดึงดูดให้หลายคนเข้ามาหยิบจับ

เหมาะสำหรับใส่ของชิ้นเล็กๆอย่างเครื่องประดับ
ตัวนี้ราคา สี่ร้อย บาท
หรือใครที่ชอบสไตล์น่ารักน่ารัก
แนะนำเป็นกระปุกออมสินหมูทอง
หลากหลายขนาดหลายท่าทาง
อย่างตัวเล็กจิ๋วนี้ราคาตัวละ ห้าสิบ บาท
แต่ถ้าชอบตัวใหญ่ก็มีให้เลือกซื้อ
ราคาสูงสุดตัวละ สามพัน บาท
นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาหมูตั้งโต๊ะ

ชุด สี่ ตัว ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
แต่ถ้าเป็นของขวัญแนวสื่อความหมายมงคล

ตุ๊กตามงคลสีเงินทองราคาตัวละ สองร้อยสี่สิบ บาท
ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
ที่เห็นอยู่นี้คือกระดิ่งหมูสีทองนะครับ
เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุด

หรือนำไปแจกจ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
สินค้าที่นี่ส่วนใหญ่รับมาจากประเทศจีน

จะแปรเปลี่ยนไปตามช่วงเทศกาล
อย่างปีนี้จะเน้นหมูมงคลเป็นพิเศษ
ต้อนรับปีหมูทองปี สองพัน

ก็จะมีประมาณออมสินหมูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อมสินทั่วไปโคมไฟอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเป็นปีหมูปีหมา

ปลายเดือนตุลาก็จะเริ่มขายดีแล้ว
ลูกค้าต่างจังหวัดก็จะมาซื้อไปเตรียมขายของ

หมูถือเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์
และเป็นสิ่งที่สื่อถึงความเป็นสิริมงคลต่าง
เพื่ออวยพรให้ผู้รับเจริญรุ่งเรือง
และการนำหมูมงคลมาตั้งไว้ในที่ทำงาน

จึงถือเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต

วิรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

เลยปีกุลปีหมู เออไปซื้อของมาแจกดีกว่า ค่ะ อ๋อเราปีเดียวกันเหรอเนี่ย

ครบสองรอบเองเนาะยี่สิบสี่เองเนาะ